ดูความคืบหน้าคดีของน้องแอปเปิลกันบ้างนะครับ
ที่ถูกแทงถึงสิบเจ็ดแผลแล้วก็เสียชีวิต
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยได้ข้อมูลเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชม
ภาพนี้บันทึกได้บริเวณร้านแก้วไก่ไทยนะครับ
ก็สามารถจับภาพวินาทีที่น้องแอปเปิลเนี่ยเดินผ่านสำนักสงฆ์
แต่ในภาพดังกล่าวไม่สามารถจะระบุได้อย่างชัดเจนว่าน้องเปิ้ล
มีปากเสียงทะเลาะกันกับชาวพม่าหรือเปล่า

ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
และนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุฆาตกรรมน้องแอปเปิล

ซึ่งร้านอยู่ห่างจากประตูด้านหน้าสำนักสงฆ์
และอาจทำให้มองไม่เห็นชัด
จนไม่สามารถระบุถึงเหตุการณ์ด้านหน้าสำนักสงฆ์ได้ว่า
น้องแอปเปิลมีการปะทะคารมกับหนึ่งในผู้ต้องหาก่อนจะเสียชีวิตหรือไม่

เมื่อน้องแอปเปิลนั้นเดินมาถึงจุดจุดนี้ค่ะ
กล้องวงจรปิดนั้นไม่สามารถที่จะจับภาพได้นะคะว่า
น้องเดินเลยจุดนี้ไปโดยผ่านการหันไปพูดคุยกับผู้ต้องหาที่อยู่ภายในบริเวณสำนักสงฆ์หรือไม่
ขณะที่ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านไก่แก้วที่อยู่ด้าน
สามารถจับภาพของน้องตรงนี้ได้
แต่ในขณะเดียวกัน ภาพก็ไม่บ่งชัด และทำให้เห็นได้ชัดว่า
น้องนั้นได้หันไปพูดคุยกับผู้ต้องหาทั้งสี่รายที่อยู่ในสำนักสงฆ์หรือไม่
และนี่เป็นจุดที่ทำให้ไม่สามารถระบุได้ชัดว่าน้องแอปเปิลและผู้ต้องหาชาวพม่าทั้งสี่รายนั้น
ได้พูดคุยและถกเถียงกันอยู่บริเวณจุดนี้ ทีมข่าวได้เข้าสอบถามกับเจ้าของร้านแก้วไก่ไทยสอง
โดยเจ้าของร้านระบุว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่ให้ตำรวจไปอาจมองเห็นไม่ชัดในช่วงเวลาเกิดเหตุ
เพราะรัศมีของกล้องกับความมืดทำให้ไม่แน่ใจว่าน้องแอปเปิลได้โต้เถียงกับใครหรือไม่
มันเห็นไหมคะถ้าเกิดสมมติ เห็นไม่ชัดหรอ อ๋อ เห็นไม่ชัด ตำรวจก็มาดูแล้วเห็นไม่ชัด ก็เห็นไม่ชัด
ตรงเนี้ยมันไกลเกินไกลเกิน ใช่มันไกลเกิน ไกลเกิน
เพราะว่ามันมีรถวิ่งผ่านวิ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้ามันเป็นแบบว่าหลังนู้นมองไปมันจะเห็นนะไอ้นี่มันไกลเกิน
วันนั้นตำรวจเขามาดูแล้วไม่ชัด มันไม่ชัด
และเมื่อทีมข่าวได้เข้าสำรวจบริเวณด้านหน้าสำนักสงฆ์พบว่าฝั่งตรงกันข้ามมีร้านค้าสองร้านที่ติดกล้องวงจรปิด
โดยร้านแรกและร้านที่สองยืนยันตรงกันว่ารัศมีของกล้องไม่สามารถทำให้มองเห็นหรือบันทึกภาพได้ว่า
น้องแอปเปิลพูดคุยกับใครหรือไม่เช่นเดียวกัน เห็นแค่ตรงรถนี้ แต่เห็นตรงนี้แต่ว่า ไม่เห็นไปตรงนี้ โห
ในวันเกิดเหตุไม่มีพยานรู้เห็นว่าน้องแอปเปิลมีปากเสียงกับใครหรือผู้ต้องหาก่อนเสียชีวิต
แต่มีเพียงแค่คำให้การของผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนเท่านั้น และภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าปากซอยเกิดเหตุที่เห็นว่า
น้องแอปเปิลเดินเข้าซอยในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีและกล้องตัวเดียวกันนี้
ยังบันทึกภาพของชายสามคนที่อยู่บริเวณปากซอยซึ่งระยะเวลาในกล้องวงจรปิดระบุเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที
และเป็นระยะเวลาที่ห่างกันเพียงหกนาทีชายสามคนดังกล่าวนี้ถูกเชิญมาให้ปากคำในเบื้องต้นแล้ว
ขณะเดียวกันทีมข่าวยังได้เข้าพูดคุยเพื่อสอบถามกับพี่สาวของน้องแอปเปิลซึ่งอยู่ที่ร้านโทรศัพท์มือถือ
เธอบอกกับทีมข่าวว่าในวันเกิดเหตุเธออยู่ที่ร้านโทรศัพท์มือถือซึ่งเป็นกิจการของที่บ้าน
จึงไม่ทราบว่าน้องสาวออกมาจากบ้านเพื่อนัดหมายกับเพื่อนที่ชื่อทราย อริยาโพจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
เรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีรายงานให้ทราบกันต่อไปนะครับไปดู